ยังคงฟอร์มฝืดค่ะทำได้เพียงแค่เสมอกับราชบุรีค่ะ
นัดที่สิบเจ็ดของฤดูกาลนะคะราชบุรี เอฟ ซี อันดับที่สิบเปิดบ้าน
เจอกับการท่าเรืออันดับที่ห้าค่ะ นาทีที่สามสิบเอ็ดนะคะ
และสุดท้ายก็เป็นดาบิดโรเซล่าค่ะยิงจุดโทษเข้าไปให้การท่าเรือขึ้นนำก่อน
หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบหกนะคะ
ราชบุรีได้จุดโทษบ้างค่ะ แต่ว่ายานิกโบลี่นะคะ
ยิงไปติดเซฟของรัตนัยส่องแสงจันทร์ค่ะ อย่างไรก็ตามนาทีที่หกสิบห้านะคะ
ยานิโบลี่ก็แก้ตัวได้สำเร็จค่ะ ทำประตูตามตีเสมอให้กับราชบุรีเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จากนั้นการท่าเรือพยายามบุกอย่างหนักนะคะแต่ไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้จบเกม
ก็เลยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งราชบุรีมียี่สิบคะแนน
หล่นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดส่วนการท่าเรือแม้จะหยุดสถิติแพ้รวดสามนัดในลีก
แต่ยังไม่ชนะใครเป็นนัดที่สี่ติดต่อกันมี ยี่สิบเก้า คะแนนเท่าเดิมค่ะ
ส่วนผลอีกสามคู่นะคะ สุโขทัย เอฟ ซี ค่ะ ก็แพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสอง
พีทีทีระยองนะคะชนะพีทีพีทีประจวบสามประตูต่อหนึ่ง
แล้วก็ชัยนาธอนบิลค่ะชนะตราด เอฟ ซี สามประตูต่อสองค่ะ